ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง
ซึ่งเขาไปรับจ้างกรีดยางอยู่ที่สวนยางที่จังหวัดชุมพร ค่ะ
ว่าราชการจังหวัดชุมพรกับทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัด

เพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยมาจากสกลนครนะครับ
แล้วก็มีลูกนะมีหลานทั้งผู้ชายผู้หญิงตัวเล็กมาด้วยอายุไม่กี่ขวบนะครับ
ปรากฏว่าถูกเจ้าของสวนยางคมขืนไปสี่คน
ผู้ที่เป็นแม่อายุห้าสิบสองปี
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าครอบครัวย้ายมาจากสกลนครตั้งแต่ปี๕๐
ตอนนั้นก็มีลูกสาวอายุสองขวบมาด้วย
มารับจ้างกรีดยางพาราที่อำเภอสวี
ก็มาอยู่กับนายจ้างเจ้าของสวนอายุห้าสิบปีเป็นผู้ชาย
ก็ดูเป็นคนดีใจบุญช่วยเหลือครอบครัวอย่างดี
ให้ความรักความเอ็นดูลูกสาวของตนมาก
ถึงขั้นชักชวนบอกว่าอันนี้มาสร้างบ้านอยู่ในสวนยางพารานี่แหละ
ตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ
ก็ย้ายมาจากสวีมาอยู่ที่หลังสวน
หญิงสาวคนนี้บอกว่าตัวเองกับสามีก็เก็บเงินสร้างบ้านจนเสร็จ
เจ้าของสวนยางพาราก็มักจะมาพาลูกสาวของตัวเองเนี่ย
ตั้งแต่ตอนนั้นอายุสองขวบไปอุ้มเล่นเลี้ยงดูอยู่เป็นประจำ
ลูกสาวเติบโตเป็นสาว
แต่ทีนี้มาเริ่มแปลกใจก็คือทำไม เมียของเจ้าของสวน มาด่าลูกสาวอยู่บ่อย
ด่าว่า ด่าตัวเองเขาด้วยด่าตัวแม่ด้วยว่าแหมส่งลูกสาวให้มาเป็นเมียน้อยนะ
ก็เลยไปถามลูกลูกก็ไม่ยอมพูด
เมียของเจ้าของสวนยางพาราอารวาสหนักขึ้น

เจ้าของสวนมาขอเคลียร์ด้วยการจ่ายค่าเสียหายเป็นเงินสองหมื่น
ตอนนั้นก็ยอมจะได้เราก็มาต่างถิ่นต้องมาอาศัยเขาอยู่
ก็ยอมแต่ก็ระวังไม่ให้มาทำร้ายลูกสาวอีก
ผ่านมาฮะ ถึงกุมภาพันธ์หกสอง ทีนี้เขาก็มีลูกพี่ลูกน้อง ที่มาอยู่ด้วย
เป็นเด็กชายนะอายุแค่เก้าขวบมีเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบแล้วก็เด็กหญิงห้าขวบ
เป็นลูกพี่ลูกน้องก็คือเป็นหลานสามคน
ผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบสองเนี่ยที่ลูกเคยถูกเจ้าของสวนข่มขืนมาแล้วเนี่ย
สังเกตเห็นหลานชายหลานสาวทำไมแต่ละคนมีท่าทางแปลกๆเดินก็เดินถ่างขา
เรียกมาถามหลายครั้งจนยอมรับความจริงว่า
ถูกเจ้าของสวนพาไปข่มขืนหมดเลย
ก็ไปแจ้งความที่สพปากน้ำหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ตำรวจก็ทำคดีให้นะฮะเรื่องเนี่ยไปถึงศาลแล้วแต่ว่าได้รับการประกันตัว
ค่ะแล้วก็ออกมามาข่มขู่คุกคามครอบครัวนี้ด้วยอะมาขู่
ก็เลยทีนี้ก็ยิ่งไม่เป็นสุขใหญ่นะครับ
ล่าสุดนะครับทางจังหวัดก็ทราบเรื่องแล้วเข้ามาช่วยเหลือแล้ว
แต่ฟังเรื่องราวที่ผู้หญิงคนนี้เล่าก่อนนะฮะ คือมันบอกไม่เท่าเลยค่ะคือ
ให้คนที่เขาพูดว่า เราไปใส่ร้ายเขา ยาย จะถามว่าถ้าเกิดว่าเรื่องเนี้ยมันไปเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเขาหรือถูกกับตัวเขาเองเขาจะรู้สึกแบบไหน
ที่เขาเที่ยวว่าครอบครัวหนูแบบนี้

สงสัยยาได้ตังกันหมาเท้าอะ
ซึ่งหนูบอกตรงเลยว่า
ถึงจะเป็นเงินกี่แสนกี่ล้านมันก็ไม่คุ้มกับ
สิ่งที่ลูกของหนูน้องสาวของหนูได้ถูกเขากระทำมาค่ะ

ถูกเผยแพร่เรื่องราวออกไปนะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้ราชการจังหวัดชุมพรได้สั่งให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ทุกสุขของครอบครัวผู้เสียหายนะครับ
มีทั้งผู้หญิงที่เป็นแม่อายุห้าสิบสองกับลูกสาวอายุสิบสี่
แล้วก็หลานของเขาที่เป็นหลานชายวัยเก้าขวบหลานสาวเจ็ดขวบกับหลานสาวห้าขวบ
ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกข่มขืนทั้งหมดเลยนะฮะ

แต่ลูกสาวอายุสิบสี่เนี่ยไม่ยอมออกมาคุยกับเจ้าหน้าที่
เข้าใจว่าสภาพจิตใจยังไม่พร้อมนะครับ
เด็กชายก็ได้เล่าให้ฟังนะครับ

ถูกเจ้าของสวนชวนให้ไปกินขนมที่กระท่อม

แล้วบังคับถอดกางเกงจับมือไพ่หลังกดคว่ำหน้า
แล้วใช้อวัยวเพศสอดใส่เข้าในทวันหนัก
เด็กชายบอกว่าร้องไห้แล้วนะแต่ถูกมืออุดปากบังคับ
พอเสร็จภารกิจอะไรต่างเจ้าของสวนก็ขู่ว่าอย่าบอกใคร

ค่ะ ก็คือหญิงวัยห้าสิบสองเนี่ยกับสามีที่เป็นอำมพลึกไปแล้ว
หลังจากรู้เรื่องของลูกสาวนะครับ
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า ก็ต้องดูแลเด็กทั้งหมดก่อนนะฮะ
ก็ต้องเอาไปอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ
ไม่ให้ถูกข่มขู่คุกคามด้วยส่วนทั้งสองคนนี้ที่เป็นพ่อกับแม่นะ
เป็นตากับยายนี่ก็จะช่วยดูแลอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ส่วนทางตำรวจนะครับพลตำรวจรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร สั่งการให้พนักงานสอบสวน
สพปากน้ำหลังสวนนำสำนวนคดีมาให้ตรวจสอบ
แล้วให้ฝ่ายกลุ่มงานสอบสวนของภูทรจังหวัดชุมพร
ตรวจสำนวนให้ละเอียดรัดกลุ่มมากขึ้น
ให้การในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายอย่างแน่นอน
ส่วนการที่ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วแล้วไปข่มขู่นะครับ
สั่งให้ผู้กำกับการสพปากน้ำหลังสวนเข้าไปดูแลความปลอดภัยให้อย่างเต็มที่แล้ว
เรื่องนี้เจ้าของสวนยางพาราถูกแจ้งสี่ข้อหานะครับ
คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีไปเสียจากบิดามารดาไปกระทำอนาจารย์
พาบุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปีไปทำอนาจารย์โดยใช้กลอุบาย
พยายามกระทำชำราวแก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
และข้อหาพยายามกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีโดยอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้